คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศเรื่องของการจัดกิจกรรมปีใหม่กันบ้าง
เหนือสุดของประเทศอย่างเชียงบรายนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ร้อยละสิบนะครับติดตามรายงานจากคุณเคมิกาพรหมพันใจครับ อุโมงค์กล้วยไม้มงคลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยของศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายตระเตรียมรอรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่เช่นเดียวกับสวนดอกไม้ปริศนาธรรมในไร่เชิญตะวันจะเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลสวดมนต์ข้ามปีสวัสดีความสุขระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม
เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบบวิถีพุทธ
ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อนำความเป็นสิริมงคลสู่ชีวิต
และในการสวดมนต์ข้ามปีสวัสดีความสุขนั้น
แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมข้ามปี

จะได้นั่งสมาธิข้ามปีและแน่นอนฟังเทศน์กันแรกของปี
ปีนี้จะรับผู้ปฏิบัติธรรมเพียง สองพันห้าร้อย คน
มีกิจกรรมการปฏิบัติธรรมฟังธรรมะ
สวดมนต์ข้ามปีและตักบาทปีใหม่
ซึ่งปีที่ผ่านมาพบว่ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากถึง หนึ่งหมื่น คน
จังหวัดเชียงรายนับเป็นอีกหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ
นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสอากาศเย็น
และความงดงามของวัฒนธรรมพื้นบ้าน

เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในช่วงปีใหม่
การเตรียมความพร้อมทั้งจังหวัดนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องอุทยานแห่งชาติ

โยบายจากท่านผู้ว่าให้ช่วยกันดูแลอำนวยความสะดวก
ความปลอดภัยแหล่งท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะที่ภูชีฟ้าอย่างเงี้ย
หรือที่เป็นบนดอยนะก็มีการจัดการเรื่องความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
มีทีมชุดตรวจดูแลความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ของทางอุทยานแห่งชาติด้วยมีส่วน
การจัดงานสวดมนต์ข้ามปีจะเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย
คาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวกว่า สาม ล้านคนตลอดทั้งปี
เพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบสร้างรายได้มากถึง สามหมื่น ล้านบาท
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน
ทางภาคเหนือของไทยตอนนี้อากาศค่อนข้างดียังคงเย็นอย่างต่อเนื่อง
สามารถไปเที่ยวกันได้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศนะครับ